ใครที่ชนะจะเข้าไปเล่นนัดชิงแล้วก็ผู้แพ้เนี่ย
ก็จะเล่นนัดชิงที่สามก่อนนะครับ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยมาโนโพกิ้งก็ถูกตั้งคำถามไปถึงเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเขาเคยไปเยือนเชียงใหม่อยู่ครั้งหนึ่ง
แล้วก็เป็นยุคของกุนซืออย่างวินดี้วินฟรีดเชฟเฟอร์นะครับสมัยนั้นเนี่ยมาโน่เป็นผู้ช่วยก็เล่าถึงบรรยากาศย้อนความหลังแล้วเขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่า
ครั้งนี้การเจอกับมาเลเซียไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าสถิติในช่วงห้าเกมหลังสุดเนี่ยดูทางสีเหลืองก็ดีกว่าไทยด้วยครับ การจับสลากประกบคู่นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ทีมไทยอันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกจะพบกับมาเลเซียหนึ่งร้อยสี่สิบแปดของโลก
อีกคู่หนึ่งทรีดัดแอนโทเบโกนะครับพบกับทาจิกิสถานครับ
คู่ไทยแข่งขัน ยี่สิบสอง กันยายน สองทุ่มครึ่งนะครับ
ส่วนคู่แรกเนี่ยเตะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าห้าโมงครึ่ง
โนโพลกิ้งก็พูดถึงนะครับบอกว่าหลังจากทราบผลการจับสลากแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยมาในฐานะผู้ช่วยโค้ช แต่ว่าคราวนี้มาเป็นโค้ชเอง
แม้ว่าจะต่างบทบาทแต่เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียวคือต้องคว้าแชมป์ให้ได้
ก็หวังว่าแฟนบอลจะมาให้กำลังใจกันเต็มความจุสนาม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ที่นั่งครับ
ส่วน ห้า เกมหลังสุดไทยไม่ชนะมาเลเซียนะครับแบ่งเป็นเสมอ สอง และแพ้
ซึ่งมาโน่ก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าที่ผ่านมาทีมงานทำงานกันหนัก
สกาวนักเตะตลอดแล้วก็มั่นใจว่าดีพอที่จะเก็บชัยเหนือมาเลเซียได้ครับ
ส่วนนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะครับนายกอบจเชียงใหม่ในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
ก็บอกว่าสนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีมีการปรับปรุงตั้งแต่เมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
ก็พร้อมสำหรับการแข่งขันแน่นอนเช่นเดียวกับสนามซ้อมแล้วก็ที่พัก
ทุกอย่างนะครับเตรียมไว้หมดแล้ว แล้วก็ไทยจะนอนโรงแรมเดียวกับมาเลเซีย
ที่นักฟุตบอลมีทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซีย
ไปพักที่อันพายที่ที่สันกำแพง
แล้วก็อีกโรงแรมหนึ่งก็คือโรงแรมแคนทาลี
สองชาติก็คือทาจิกิสถานครับทรินิแดดโทบาโกครับ
แล้วก็ส่วนสนามซ้อมนี่พร้อมหมดแล้วนะครับ สุดท้ายเสียบอล

เปิดซีซั่นได้อย่างสวยงามแต่มีประเด็นครับ
สุรชัด สุวรรณตานนท์ครับประตู

โดนสองใบเหลืองในเกมนี้ครับ
ถูกไล่ออกใบแรกเลยนะครับ
เตะอัดใส่สมศักดิ์มุสิกภัณฑ์คู่แข่ง
ส่วนเหลืองสองครับไม่พอใจคำตัดสิน

จนกลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป
จากนั้นก็มีจังหวะที่ ฮุกไปนะครับ
ฮุกไปสั้นๆที่ท้องของผู้ตัดสินนะครับ
เนี่ยครับ คือประเด็นของทีสามเนี่ย

ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับพฤติกรรมตรงนี้นะครับ

ก้าวขึ้นมาเป็นอาชีพนะครับ